เช้าแบบนี้ไปดูตลาดกันหน่อยนะครับ
เป็นตลาดชายแดนนะคะที่จังหวัดเชียงราย

ที่มีด่านผ่านแดนถาวรนะคะไปยังประเทศพม่า
รับว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเดินทางท่องเที่ยวกันจำนวนมาก
วันนี้คุณวันทินีศรีเคนจะพาไปดูตลาดชายแดนที่จังหวัดเชียงรายกันค่ะ ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลือกเดินเท้าจากฝั่งไทย
ข้ามไปตลาดท่าล่อจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา
โดยผ่านด่านสุรกากรแม่ซ้ายจังหวัดเชียงราย
หนึ่งในห้าแห่งของจุดผ่านแดนถาวรระหว่างไทยกับเมียนมา
ข้ามแม่น้ำสายซึ่งกั้นระหว่างสองฝั่ง
สูดอากาศเย็นสบายสายลมโชย
ทงชาติสองประเทศโบกสะบัดพลิ้วไหวไปมา
เมื่อเราเดินมาจากด่านศุลกากรนะคะ
ข้ามสะพานมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้
ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางค่ะของตลาดที่เมียนมา
ลักษณะคือคล้ายๆกับตลาดแม่สายของบ้านเราค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านาฬิกาแว่นตา
นำเข้าจากไทยจีนและประเทศเขาเอง
ก็มีจำหน่ายเหมือนตลาดชายแดนแม่ซ้ายบ้านเรา
แถมยังใช้เงินบาทไทยในการซื้อขายสินค้าอีกด้วยนะ
ส่วนราคานั้นก็อยู่ที่ต่อรองราคากัน
คงต้องใช้เทคนิคในการเจรจานิดนึง
ซึ่งเรื่องของภาษาก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใด
เมื่อผู้ซื้อถูกใจผู้ขายได้ราคาเหมาะสม
ไม่ขาดทุนสินค้าก็ขายได้ตามเป้า
และอันนี้ค่ะร้อยสิบบาท
ถ้าซื้อหลาย ๆ อันนะ อันละ อันละเดี๋ยวนะสองอัน สองอันร้อยห้าสิบได้ปะ เทปแรกขายไม่ ออกแล้ว ก็เล่นกูไม่ โทงเนี่ย ไอ้อียิ่งรัก

ห้าสิบ แล้วก็เอา กำไรยุ่ไม่ได้

ร้อยแปดสิบอะกำไรยี่สิบบาทจริงๆเอง ค่ะ สองอันร้อยแปดสิบ
ลดอีกยี่สิบร้อยหกสิบอะ นี่กำไร
หลังจากต่อรองราคากับแม่ค้าชาวเมียนมาอยู่นานสองนาน
ในที่สุดเราก็ตกลงราคากันที่ สอง ชิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ลดจากราคาเดิมที่ตั้งไว้ สี่สิบ บาท
เมื่อเลือกซื้อสินค้าถูกใจแล้ว

พบงานฝีมือสินค้าชื่อดังของที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีงานไม้แกะสลัก
ทั้งเป็นเครื่องเรือนเครื่องใช้และเครื่องประดับ
กว่าจะเป็นงานฝีมือที่ปรานีตขนาดนี้ออกมาจำหน่าย
ก็ต้องใช้เวลากันหลายเดือน
ค้นข้ามเมืองกันหลายวัน
ประธานสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยเมียนมา
และประธานหอการค้าอำเภอแม่ซ้าย
ก็การันตีถึงงานฝีมือเมียนมาที่เป็นเอกลักษณ์
รวมถึงยกนิ้วให้มาตรฐานการผลิตสินค้าไทย
ซึ่งระบุวันผลิตและวันหมดอายุชัดเจน
ถูกอกถูกใจชาวเมียนมาขายดี
ยอดขายแต่ละปีพุ่งสูงขึ้น
มูลค่าการส่งออกของไทยเราตอนนี้
ของอำเภอแม่สายนี่ก็อยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าล้าน
นั้นตรงนี้ก็ถ้าหากว่าจริงๆแล้วถ้าฝากถึงรัฐบาลได้
ก็อยากจะขอให้ทางรัฐบาลไทยช่วยเหลือตรงนี้นิดนึง
เราได้ดุลการค้ากับทางเมียนมานะคะ
แต่ว่าเส้นทางการขนส่งสินค้าของไทยเราเนี่ย
จะไปติดในเรื่องของความไม่สะดวก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีข้ามฝั่งกลับมาที่ตลาดซ้ายลมจอย
อำเภอแม่ซ้ายจังหวัดเชียงรายบ้านเรา
เดินสำรวจตลาดไปเรื่อย

ก็เข้าไปสอบถามราคาจากแม่ค้าชาวไทย
ก็ต้องถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วอันนี้แพ็คเท่าไหร่อะคะ อันนี้แก่นจ
อันนี้เก้าสิบค่ะ เพื่อเอาสองแพ็คก็ร้อยห้าสิบอะ สองแพ็คร้อยห้าสิบ จ้ะอันนี้ราคาส่งสองแพ็คร้อยห้าสิบนี่ที่เมียปลาก็รับมาเจ็ดสิบบาทละ จ้ะ จ้ะ อ๋อ พี่รับมาเจ็ดสิบบาท

ก็อะไรสิบบาทเนี่ยนะ อ๋อ ก็คือถ้าสองแพ็คร้อย
แม่ค้าเขาย้ำสินค้าเหมือนกันรับมาขาย
กำไรชิ้นละ ห้าบาท สิบบาทก็พออยู่ได้
ไม่อยากขายแพงเพราะคู่แข่งเยอะ

ของสินค้าเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองตลาดก็ต่างกันประมาณหนึ่ง
คงอยู่ที่เทคนิคการเจรจาของลูกค้าแต่ละคน
หยิบยกเอามาใช้เพื่อช่วงชิงราคาให้ได้ตามที่ตัวเองต้องการ
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน